อ่าเหตุการณ์นี้ก็น่าเศร้านะครับ

คือมีหนุ่มสาวคู่หนึ่งเขาเป็นแฟนกัน

ฝ่ายของแฟนสาวที่ตอนนี้บาดเจ็บอยู่นะครับ

จักรยานยนต์ของวัยรุ่นคนหนึ่งขี่สวนมา
แล้วเข้าใจผิดคิดว่าแฟนเธอเนี่ยไปมองหน้าหาเรื่อง อืม
แฟนเธอขี่รถหนีสุดท้ายเสียหลักนะฮะ
พุ่งไปชนกำแพงแฟนเธอเสียชีวิตครับ
อะนี่กล้องวงจรปิดนะฮะท่านผู้ชมครับ
รถจักรยานยนต์นี่เห็น กลุ่มควันฝุ่นแบบ

ชาวบ้านในระแวกก็วิ่งออกไปดูกัน
คู่กรณีเนี่ยขี่รถไล่กวดเข้ามา

ขี่หนีหายไปทางนู้น
แล้วอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนกำแพงอยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะที่กลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นมานั่นครับ
ทุ่มของเมื่อคืนนี้นะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาตรงนี้คือซอยอันดามันถนนเทพารักษ์กมยี่สิบสองนะครับ
ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ นี่ชาวบ้านที่พื้นที่เขาก็รีบออกมาดูกัน
จากนั้นก็แจ้งเหตุไปยังตำรวจแล้วก็กู้ภัยนะครับสภ.บางเสาธงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ที่พุ่งชนกำแพงนะฮะแล้วคนขี่เสียชีวิต มีร่องรอยการถูกชนที่ด้านหน้าซ้ายนะครับ
กำแพงปูนข้างทางก็มีรอยการถูกชนนะมีคราบเลือดด้วย คือแม่พุ่งชนจนแบบ
มันสมองของคนขี่ก็ กระเด็นมาติดกำแพงเลยอะค่ะ มีคนเจ็บอีกคนนึงนะครับ
เป็นแฟนสาวของผู้ตายนะฮะที่นั่งซ้อนท้ายกันมา ชื่อนางสาวสุนันทาคำเวียงอายุสิบเก้าปี
ทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะครับแถวถนนคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิ
บาดเจ็บที่ใบหน้าเป็นแผลบวมช้ำนะครับจากแรงกระแทก เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตแฟนหนุ่มของเธอนะครับคนขี่จักรยานยนต์นายชินวันทองสะอาดอายุยี่สิบห้าปี
ก็เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแล้วนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
นางสาวสุนันทานะครับ บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าก่อนจะเกิดเหตุ
เมื่อวานนี้นะฮะช่วงค่ำเธอกับแฟนนุ่มมากินหมูกระทะในร้านในตลาดโต้รุ่ง
ใกล้กับที่เกิดเหตุก็คือซอยอันดามัน
หลังจากกินเสร็จก็ขี่รถจะกลับที่พักกัน
ระหว่างทางมีวัยรุ่นชายคนนึงขี่จักรยานยนต์สวนมา
แล้วไม่รู้ยังไง ไปเข้าใจผิดหาว่าแฟนเธอเนี่ยมองหน้าหาเรื่อง
ตะโกนด่ากลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็เครื่องประแจซ่อมรถใส่รถแฟนของเธอ
แฟนของเธอกับตัวเธอก็พยายามตะโกนขอโทษคู่กรณีก็ไม่ฟัง
แถมยังขี่รถไล่ตามอีกด้วยความที่กลัวจะถูกทำร้าย
แฟนของเธอก็บิดรถหนีนะฮะจนกระทั่งเนี่ยฮะเสียหลักแล้วก็พุ่งไปชนกำแพงข้างทาง
แฟนเธอเสียชีวิตตัวเธอบาดเจ็บส่วนคนที่ขี่รถไล่ตามเนี่ยขี่รถหนีไป
มันถามว่ามึงมองหน้ากูทำอะไร มึงมองหน้ากูทำอะไร แล้วเขาก็ยื่นประแจชี้หน้าพวกหนูอะ แล้วพอขึ้นสะพานไปปุ๊บ แล้วแฟนหนูพยายามขอโทษ เขาบอกว่าไม่ได้มองพี่ผมขอโทษ แล้วมันก็ไม่ได้ฟังอะไร มันก็โยนประแจใส่มันโดน โอ้โห
คือนี่ขี่จักรยานยนต์นี่ถึงขั้นมองกันออกหรือว่ามองหน้าหาเรื่องหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะแล้วเขาก็ขอโทษแล้วด้วยนะคะ
เขาไม่ได้มองด้วยซ้ำแต่เขาก็ยอมที่จะขอโทษอะ
เพื่อนร่วมงานของผู้ตายนะครับวันนี้มาที่โรงพยาบาลนะฮะ
หลังจากที่ทราบเหตุกัน
บอกว่ามันเหมือนกับมีลางหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตก็คือชินวันเนี่ย

ก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวันคุยกันในที่ทำงาน
แล้วเขาบอกว่าพรุ่งนี้ผมไม่มาแล้วนะ คือเกิดเหตุเมื่อวานช่วงค่ำ ค่ะ
มาทำงานแล้ววันนี้เนี่ยวันนี้วันหยุดไง บอกพรุ่งนี้ผมไม่มาแล้วนะ
แต่เพื่อนร่วมงานน้องเจนบอก มันไม่เหมือนการการพูดปกติ
มันเหมือนการสั่งลา มันไม่เหมือนปกติที่ว่าพรุ่งนี้วันหยุดไม่ได้มานะ เนี่ย
น้องมันบอกกับหนูว่าพรุ่งนี้ผมไม่ได้มาแล้วนะมันว่าอย่างนี้
ตอนแรกมันมันมันไม่มีเพื่อนทำงานไงพี่แต่น้องมันบอกน้องมาลา มันถามหนูว่ากลับพี่กลับ
ไหนหนูบอกกลับพรุ่งนี้สามสิบผมกลับวันนี้แหละวันนี้พรุ่งนี้ผม
ก็ไม่มาแล้ว
พรุ่งนี้ผมก็ไม่มาแล้ว ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับ ค่ะ
ที่จุดเกิดเหตุนะครับ ก็มีครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
นำดอกไม้นำขนมมาวางไว้อะไรตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มีเพื่อนด้วยนะครับนี่ฮะที่เอา ข้อความในจดหมาย
เอามาวางเอาไว้พร้อมกับดอกไม้แสดงความอาลัย
บอกว่าขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะน้องชาย
ที่ถนนกับกำแพงยังมีคราบเลือดติดอยู่นะครับ
เราได้เจอกับเจ้าของร้านขายของในระแวกที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตอนค่ำยืนหันหลังให้ถนนอยู่
ได้ยินเสียงรถล้มหันไปดูพบว่ามีจักรยานยนต์เนี่ย
พลิกคว่ำอยู่แล้วก็ฝุ่นฟุ้งกระจายไปหมด
แล้วมีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งที่ขี่ตีคู่กันมาเนี่ย
เร่งเครื่องออกไปด้วยความเร็ว
โอ้โห คือถ้าคนที่ขี่ไล่บี้เข้ามาแล้วจะหาเรื่องอะไรเขาเนี่ย
แล้วดูอยู่เนี่ยคุณอย่าไปคิดว่าคุณไม่ผิดนะ
อย่าไปคิดว่าเขาขี่จักรยานยนต์พุ่งชนกำแพงเสียชีวิตเอง
ไม่ใช่นะฮะเพราะจากปากคำของแฟนสาวที่เขามาด้วย
หรือว่าพยานแวดล้อมหรือกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันเห็นว่าคุณเนี่ยขี่รถไล่กวดเขา

เป็นเหตุให้เขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต

พันตำรวจเอกนิรันดรฟักสุบันภูมิกับการสพบางสาวทงบอกว่า
ตอนนี้ได้สั่งให้ชุดสืบสวนเร่งหาเบาะแส
ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
ที่คนที่ขี่จักรยานยนต์ไล่บี้เขาไล่กวดเขาเนี่ย

เพื่อตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้

มันสร้างความสะเทือนใจให้กับสังคม

ต้องตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ